ส่วนชาวอุดรธานีเรียกว่าผวาเลยนะคะ
เนื่องจากพบตำรวจสายตรวจ หนึ่งเก้าหนึ่ง บชน.
ซึ่งเป็นชุดกลุ่มเสี่ยงที่สนามมวย
เดินทางกลับจากกรุงเทพไปบ้านเกิดที่อุดรธานี
แล้วก็ไม่ยอมกากตัวค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เดินสายไปร่วมงานแต่งแล้วก็ไปเที่ยวอีกหลายที่เลย

นายนิรัตน์พงศิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี

โดยกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี
ได้รับรายงานจากโรงพักสพกุจจับ

ทราบชื่อคือสิบตำรวจเอกโชคชัยมูลศรีอายุสามสิบสามปี
ตำรวจสังกัดสายตรวจ หนึ่งเก้าหนึ่ง บชนกรุงเทพมหานคร
ซึ่งเดินทางกลับไปเยี่ยมบ้านที่บ้านโศกแก่
ในตำบลเมืองเพียอำเภอกุจจับ
เมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมามีอาการป่วย
แล้วก็ได้เข้ารับการตรวจอาการที่โรงพยาบาลกุดจับสองครั้ง
แต่ก็ไม่ได้เปิดเผยว่าเป็นกลุ่มเสี่ยง
เบื้องต้นผู้ป่วยก็ถูกนำตัวส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
ชุดปฏิบัติการควบคุมโรคอำเภอกุจจับ
ก็ลงพื้นที่ไปสอบสวนโรคแล้วก็ไปพ่นยาฆ่าเชื้อในพื้นที่แล้วนะคะ
ทั้งนี้มีรายงานจากต้นสังกัดว่าสิบตำรวจเอกโชคชัย
เป็นผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงกักตัวเพื่อดูอาการ
เนื่องจากว่าอยู่ในชุดปฏิบัติงานสนามมวยราชดำเนิน
แล้วก็ผู้บังคับบัญชาสั่งให้กักตัวเพื่อดูอาการ
แต่ว่าสิบตำรวจเอกโชคชัยแทนที่จะกักตัวอยู่บ้านพักที่กรุงเทพ
แต่กลับเดินทางกลับบ้านเกิดที่บ้านโศกแก่ในตำบลเชียงเพ็ง

พาคุณผู้ชมไปดูไทม์ไลน์ของผู้ป่วยมีดังนี้นะคะ
เดินทางมากับรถโดยสารนครชัยแอร์ถึงบ้าน
วันที่สิบสามมีนาคมเวลาประมาณสิบโมงเช้า
วันที่ สิบสี่ มีนาคมมีอาการไข้อ่อนๆ
จึงไปตรวจที่โรงพยาบาลกุจจับ
โดยผู้ป่วยเนี่ยไม่ได้ให้ประวัติว่าสัมผัสกับผู้ป่วยติดเชื้อ

วันที่สิบห้ามีนาคมไปเที่ยวล่องแพกับกลุ่มเพื่อน
ประมาณสิบหกคนที่อ่างน้ำพาน
ในอำเภอสร้างคอมจังหวัดอุดรธานี
จากนั้นไปสนามซ้อมไก่ในหมู่บ้าน
วันที่ สิบหก มีนาคมไปร่วมงานแต่ง
แล้วก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลกุจจับเป็นครั้งที่สอง
โดยผู้ป่วยเนี่ยนะไม่ได้ให้ประวัติว่าสัมผัสกับผู้ป่วยติดโรคโควิด สิบเก้า

จนกระทั่งเวลาหนึ่งทุ่มของวันที่สิบเก้ามีนาคม
เริ่มมีอาการค่ะมีอาการไข้หวัด
ก็เลยไปตรวจซ้ำเป็นครั้งที่สามที่โรงพยาบาลกุดจับเหมือนกัน
แล้วก็ยอมรับว่าตนเองสัมผัสกับผู้ติดโรคโควิด สิบเก้า

จนกระทั่งสองทุ่มของวันที่ยี่สิบมีนาคม
ผลตรวจออกมาเป็นบวกจากการติดโรคโควิด สิบเก้า นั่นเอง